ร้องได้ให้ล้าน

เป็นจังไดน้องความฮัก
ปลาถึกกับดักหักหัวใจ
ติดกับดักหักคนเดียว
ออกว่าได้

อ้าว
ก็เป็นการร้อง สุดยอดทีเดียว สี่ขวบนะฮะ
ไม่ใช่ว่ามาท่องเนื้อนะครับ

มีทำนองมีวักมีเข้าท่อนอะไรอย่างนี้

เพียงแต่ว่าแบบคำบางคำอะ

เราอาจจะได้เห็นนะฮะ
พันตำรวจโทธาราดร

ท่านคะผู้ร้ายจะหนีแล้วค่ะท่าน

คุณถูกถูกถูกจับทุนแล้ว
เนื่องด้วยสี่ขวบแล้วก็ไม่ชินภาษากลางด้วย
นี่นะคะนี่ถือว่าเก่งมากเลยทีเดียว
โอ้โหนะครับถ้าเกิดเพลงนี้ผ่านไปได้นะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับ
หกหมื่นบาทเลยทีเดียวตัวช่วยก็ยังไม่ได้ใช้เลยนะฮะมี
มีโอกาสที่จะได้หยิบเงินแสนกันแน่นะครับแต่ต้องผ่านเพลงนี้ก่อนนะครับ
อะมาเฉลยกันเลยเพลงที่สี่ครับมูลค่า หกหมื่น บาทน้องแคนนะครับร้องไปเรียบร้อยแล้ว
แคนร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้
เพลงที่สี่นะครับมูลค่าหกหมื่นบาท น้องแคนร้อง
ร้องได้
ครับ
ในวัยสี่ขวบเท่านั้นนะคะร้องเพลงมาถึงเพลงนี้นะคะ

เด็กสี่ขวบนะครับทำได้นะครับหกหมื่นบาท
จากบทเพลงของคุณแซคชุมแพร

มันซื้อจักรยานได้กี่คัน

ซื้อจักรยานได้ร้อยคันครับน้องแคน

แต่น้องแคนอยากได้จักรยานทั้งหมดกี่คันครับ

มีเรามีคนเดียวเราขี่ยังไงหมดสองคัน
ให้พี่ชีกับพี่บีขี่ด้วยครับ
เงินเนี่ยให้คุณพ่อคุณแม่หมดเลยไหมที่แข่งร้องเพลงได้

ถ้าให้หมดแล้วเราจะไม่มีเงินซื้อจักรยานเลยนะ

คุณแม่ถ้าร้องได้เยอะ
ขอจักรยานสักสามคันได้ไหม
กล้าขอแม่ไหม ไม่กล้า

มาคราวหน้าเนี่ยถ้าเกิดน้องเขายังทำได้แบบนี้อีก

เพราะว่าคราวหน้าจะเป็นเพลงที่ห้า แปดหมื่นบาท

โดยตัวช่วยยังอยู่สองตัวช่วยสองตัวช่วย

มาติดตามเชียร์เป็นกำลังใจให้กับ

น้องแคนร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตครับ

ไทยรัฐทีวีช่อง๓๒แห่งนี้นะครับ
รบทรงชาติเสร็จแล้วมาเจอกันหกโมงตรงสิบแปดนาฬิกาครับ

มีอีกรายการหนึ่งที่อยากให้คุณผู้ชมช่วยกันสนับสนุนค่ะ
รายการเกมต่อชีวิตสี่คำถามเพื่อเงินหนึ่งล้านบาท
วันนี้เราสองคนและน้องแคนขอลาไปก่อนนะครับคุณผู้ชม

สวัสดีวันนี้สวัสดีครับ ร้องได้

กลัวเขาจะคิดว่าเรานี่หวงตังค์เอาไว้อย่างนี้

เห็นบอกว่าถึงจะเหนื่อยถึงจะท้อ
แต่คุณพ่อก็มีวิธีบำบัดตัวเอง

กบ่ว่าเจ้าดอกคำแพงเว้านำพายมีแหง อย่าแห้งหลายเด้อน้ำใจ คือนักร้องนี่ก็ร้องม้วนม้วนนะคะครับ
ดานเซอร์นี่ก็ม่วนหนักเลยนะคะ
น้องแคนอยากเต้นเก่งแบบพี่ซีเมื่อกี้ไหม?

ป้าป้าไปหน้าเลยหอปลาหัวอากับรถ